ดูเรื่องราวภัยของคนกรุงต้องย้ำแบบนี้ว่าไม่ใช่คนขับแท็กซี่ทุกคนจะมีพฤติกรรมแบบนี้

แต่บังเอิญน้องผู้หญิงคนนี้ไปเจอคนขับแท็กซี่สุดหื่น

ขึ้นไปปุ๊บคนขับแท็กซี่แสดงอาการหื่นใส่

แล้วลุงก็ยังบอกด้วยนะลุงมีเมียแต่เมียลุงตายไปแล้ว
เอออะไปดูคลิปนี้น้องเขาถ่ายเอาไว้ได้ถ่ายไปเสียงสั่นร้องไห้ไปครับ
อะไรนะคะ ฮะ

ไม่ค่ะไม่รับจ็อบแบบนั้นค่ะ

หนูไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะ
ไม่เป็นไรขอโทษขอโทษลูกขอโทษลูกขอโทษไม่เป็นไร ลุงมีเมียไหมคะลุงก็ไปหาเมีย
ลุงสิ คะ อ๋อลุง ไม่มีเมียลุงเมียลุงตายหกปีแล้วหกเจ็ดปีแล้ว ตรงนี้ป่ะตลาดนี้ป่ะไม่เป็นไรลุงขอโทษนะ ไม่มีเมียก็ไปซื้อกินค่ะ
อย่ามาคุยกับหนูแบบนี้จอดตรงนี้แหละค่ะ เสียงน้องนี่คือร้องไห้แล้วอะน่าจะกลัวตัวสั่นแล้วอะ
แต่ยังกั้นใจถ่ายคลิปเอาไว้นะ นะฮะลักษณะน้องก็น่าจะอายุไม่เยอะนะครับฟังจากเสียงสุดท้ายลุงแกก็ลุงขอโทษลุงขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็บอกให้คุณลุงถ้าเกิดมีเมียก็ไปหาเมียนะลุงนะอะไรแบบนี้นะน้องก็พยายามที่จะพูดต่อว่ากลับไปแต่ว่าพูดแบบไม่ได้